ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยกันก่อน

เพราะว่าที่เลยเนี่ยตอนนี้พายุฝนฟ้ากระหน่ำมาก
ฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ก็เลยมีน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนจนได้รับความเดือดร้อน
ไม่มีใครตั้งตัวทันนะคะยกของไม่ทันทำได้แค่หนีเอาชีวิตรอดนะคะ
บางคนก็ต้องปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้วก็ไลฟ์เหตุการณ์เพื่อขอความช่วยเหลือ
ค่ะ ตอนนี้พิกัดบ้านสูบน้ำมาเร็วมากฝายขาด ขอความช่วยเหลือด่วนด้วยนะคะ ทั้งบ้านทั้งรถคนติดอยู่ในบ้านเต็มค่ะ เพราะว่าน้ำมาภายใน สามสิบ นาทีเองค่ะ เก็บอะไรไม่ทันเลย ตอนนี้อยู่ชั้นสองแล้วค่ะ แบตก็จะหมด ก็หน่วยกู้ภัยมาแด้ ใครที่ติดต่อหน่วยกู้ภัยได้ให้มาเข้ามาช่วยบ้านสูบหมู่เก้าด่วนเลยนะคะ
ตอนนี้คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากค่ะทุกหลังคา
นี่ค่ะเป็นชาวบ้านพื้นที่หมู่เก้าบ้านสูบในตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองเลยนะคะ
ไลฟ์ขอความช่วยเหลือคุณผู้ชมดูจากภาพจะเห็นเลยว่าน้ำเนี่ยไหลเร็วแล้วก็แรงมากเป็นน้ำป่านะคะ
แล้วก็ชั้นหนึ่งก็คือท่วมแทบมิดแล้วอะค่ะ
เขาต้องขึ้นไปอยู่บนหลังคาชั้นสองกัน บอกว่ามีหลายคนติดอยู่ในบ้านนะคะ มีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่ด้วยข้าวของเสียหายหมด คือตอนเนี้ยมีแค่
ตัวเปล่าๆอยู่ชั้นสองหรือไม่ก็อยู่บนหลังคากันค่ะ นอกจากหมู่เก้าแล้วพื้นที่หมู่หนึ่งที่บ้านสู
ก็มีเหมือนกันนะคะเนี่ยชาวบ้านโพสต์คลิปสภาพบ้านชั้นล่างน้ำท่วมขึ้นมาถึงระดับอกแล้วค่ะ บางคนก็ต้องปีนหลังคาหนีน้ำสำหรับคนที่บ้านเป็นชั้นเดียวนะคะเอาผ้าใบเอา
นคลุมไว้แล้วก็ทำได้แค่นั่งดูสถานการณ์อยู่บนหลังคา
ส่วนอีกจุดหนึ่งเป็นคลิปที่ถ่ายบริเวณฝ่ายเก็บน้ำใกล้กับหมู่บ้านสูบค่ะ
เจ้าของคลิปบอกว่านี่แหละจุดนี้แหละน้ำที่
ฝนที่มันตกหนักเนี่ยมันทำให้น้ำล้นแล้วฝ่ายตรงนี้มันขาด
น้ำมันก็เลยไหลท่วมเข้าไปในพื้นที่บ้านสูบ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มันค่อนข้างต่ำค่ะ

สำหรับกระแสน้ำป่าที่ไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยเนี่ยโอ้โห
ก็ฝนตกหนักต่อเนื่องน้ำมานะคะ
ในอำเภอปากชมน้ำป่าก็ทะลักเข้าสู่อำเภอนาด้วง
แล้วก็ไหลไปเรื่อยไปเร็วไปแรงด้วยค่ะ
ไหลลงคลองแล้วก็ไหลทะลักเข้าพื้นที่อำเภอเมือง
คือน้ำป่าเนี่ยนะคะเข้าสู่พื้นที่ตำบลน้ำสวย
ท่วมบ้านเจ็ดหมู่บ้านหนักที่สุดมีอยู่สามหมู่บ้านนะคะ
คือหมู่หนึ่งหมู่ห้าหมู่เก้า
น้ำท่วมสูงบางหลังน้ำท่วมสูงถึงสามเมตร
ตอนนี้ได้รับผลกระทบ สี่ร้อยห้าสิบ หลังคาเรือนนะคะ
ระดับน้ำที่ท่วมสูงเนี่ยค่ะชาวบ้านขนย้ายทรัพย์สิน
หนีน้ำไม่ทันได้รับความเสียหายเยอะมาก
ผู้สูงอายุเด็กเล็กต้องหนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้าน
แล้วบ้านถูกน้ำซัดเนี่ยพังไปหลังนึงเลยนะคะ
รถยนต์รถจักรยานยนต์ถูกน้ำป่าพัดลอยไปกับน้ำ
หลายหน่วยงานกำลังส่งความช่วยเหลือไปค่ะ
นำเรือท้องแบนเข้าช่วยเหลือชาวบ้าน
ก็คือเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วยได้ประมาณร้อยละหกสิบนะคะ
แต่บางส่วนยังติดอยู่บนหลังคาไม่สามารถออกมาได้
เพราะว่าบางส่วนที่ยังความช่วยเหลือเข้าไปไม่ถึง
คืออยู่ท้ายหมู่บ้านน้ำสูงมาก
ก็ต้องวางแผนนำเรือเข้าไปช่วยเหลือค่ะ

มันเริ่มจะลดลงจนเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว

มืดสนิทเลยเพราะว่าไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ
ไฟถูกตัดดับขาดหมดเลย

ต้องจุดเทียนไขให้แสงสว่างเอาค่ะ

ที่เกิดน้ำป่าไหลหลากทั่วหมู่บ้านแบบนี้
ลองฟังเสียงชาวบ้านที่เดือดร้อนกันหน่อยนะคะ
ดีน้ำยกน้ำลายมันอีมามามาอีรักเขาในบ้านเลยปะเนี่ยเอาเนี่ยบ้านเลย
ก็เลยมาหากันเก็บของก็เก็บแบบธรรมดา
แล้วมันที่มาแล้วมันที่มาแบบเสียห้าอะไร
ทำไม ของทรัพย์สินหลังคนเขาก็ได้จักอย่าง

ถูกน้ำพัดไปทั้งหลังเลยนะคะ

ของเครื่องใช้ถูกน้ำซัดได้รับความเสียหายหมดเลย
มีรายงานเข้ามาล่าสุดด้วยนะคะว่า
ที่บ้านไร่ทามในตำบลกุฎป่องซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับตำบลน้ำสวยเนี่ย
มีชาวบ้านแปดคนถูกน้ำป่าพัดศูนย์หายไปค่ะ
เบื้องต้นกู้ภัยช่วยเหลือมาได้เจ็ดรายแล้ว
แต่อีกหนึ่งรายตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอเลยนะคะ
คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ

เรือล่มค่ะทำให้คนบนเรือห้าชีวิต

น้ำแบบมาเร็วมาแรงแล้วก็ถูกพัดไปแบบนี้
แต่ยังโชคดีนะคะที่ช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย
ภาพนี้ค่ะคือชาวบ้านห้าคนเขาเอาเรือพายออกมาจากบ้านที่ถูกน้ำท่วม พายไปตามแม่น้ำปากปาดตำบลบ้านเซี่ยวอำเภอฝักฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์แต่น้ำมันเชี่ยวมากคุณผู้ชมน้ำซัดเรือล่มเลยนะคะทั้งห้าคนนี้ก็ลอยไปตามน้ำอย่างที่เห็นในคลิปเลยชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามตะโกนบอกว่าให้จับกิ่งไม้
ที่กู้ภัยนำเรือขับออกไปช่วยแล้วก็ช่วยได้อย่างปลอดภัยทุกคนค่ะ